ตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของกีฬาฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างครับ
ด้วยการให้นักฟุตบอลช่วยขายเสื้อออนไลน์โดยให้แฟนฟุตบอลสามารถสั่งซื้อกับนักเตะได้โดยตรง
รวมถึงสามารถขอลายเซ็นนักฟุตบอลได้ด้วยแหละครับโดยศาสลักหายประโคน
แล้วก็ปีกซ้ายนะครับของทีมได้โพสต์ภาพใบเสร็จที่ได้รับยอดนะครับ
อเดอร์มากว่า สองพัน ออเดอร์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงยอดการสั่งซื้อที่ล้นหลามเช่นเดียวกับนักเตะ
อีกหลายคนของทีมเช่นนรึบดินวิรวัตโนโดมก็มีการโพสต์ภาพตัวเอง
กำลังเซ็นลายเซ็นของตัวเองลงบนเสื้อที่รับมาในออเดอร์เช่นเดียวกันนะครับ
ก็คาดกันว่าบุรีรำนั้นจะได้รายได้จากกลยุทธ์นี้
ราวสิบสี่ถึงสิบแปดล้านบาททีเดียวครับ
ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า เอาดีทางการเป็นนักร้องก็ได้นะครับ

ล่าสุดนะครับก็ยังคงใช้เวลาว่าง

ก็มาในเพลงฝนตกใหม่นะครับ
แม้ว่าจะเป็นเพลงที่ดังมากนะครับแค่ไหนก็ตาม

แล้วก็แน่นอนนะครับเขาก็ชอบติดแฮชแท็กว่าแบบ
คือใส่หูฟังได้นะครับจะได้ไม่เป็นภาระคนอื่น
แต่จริงเนี่ยฟังได้เลยนะครับเสียงไม่ธรรมดา
และแน่นอนครับชนะทิพย์สงกระสินครับน้องรักเจ้าเดิม
ก็มาโพสต์แซวว่าเพราะครับพี่ตูนนะครับ
ก็คงจะเป็นไอดอลนะครับแล้วก็แต่งตัวคล้ายนะครับ
แบบนี้พี่ตูนนี่เคยใส่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะครับ